ทีนี้มาดูเรื่องของตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากที่สบคแถลงหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
วันนี้คุณหมอทวีสินมาพร้อมกับหน้ากากอนามัย

ซึ่งคุณหมอก็มีการบอกว่า
ผู้ป่วยวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเติม สิบห้า ราย

แบ่งเป็นกลุ่มที่มีการสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้า เก้า ราย
แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่สองราย
ในสองรายนี้หนึ่งคนเป็นคนไทยที่กลับจากต่างประเทศ
ส่วนอีกหนึ่งคนไปในสถานที่ชุมชนนะคะ
ก็ไปทั้งปฐุมไปตลาดบางปะอินไปปฐุมคลอง๑๑

แล้วอีกกลุ่มนึงเป็นผลมาจากการค้นหาเชิงลึกในชุมชน
คือที่จังหวัดยาลามีทั้งหมดสี่ราย
ดังนั้นรวมทั้งหมดของวันนี้คือ สิบห้า รายนะคะ
ส่วนผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น
วันนี้ก็กลับบ้านได้เพิ่มเติมอีกหกสิบราย
แล้วสิ่งที่น่ายินดีคือวันนี้ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตนะคะ
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมทั้งหมดอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย
แล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล สามร้อยสิบสี่ ราย
ส่วนผู้เสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่ ห้าสิบ ศพเหมือนเดิมนะคะ
ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์
ออกนอกเคหาสถานตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ส่งดำเนินคดี สี่ร้อยสี่สิบหก คน
ตักเตือน สามสิบหก คน แล้วก็ดำเนินคดีฐานชุมนุมมั่วสุม สามสิบเก้า คดีค่ะ
ดูเรื่องของพลเอกประยุทธ์กันหน่อยนะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในการส่งมอบ
มอบให้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ล้านบาท
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข
และมีการมอบกองทุนสนับสนุนและเยียวยาให้กับอสมด้วยนะคะ
นายกก็ได้กล่าวชื่นชมขอบคุณบุคลากรทุกภาคส่วน
เสียสละอุทิศตนในการเฝ้าระวังคัดกรองโควิด สิบเก้า
ทำให้สถานการณ์ในบ้านเราดีขึ้น
แต่นายกก็ย้ำเรายังคงไม่ประมาท
แล้วมันก็มีคำถามถึงมาตรการผ่อนปลนต่าง
ว่าเคอร์ฟิลล์เราจะเลิกไหมหลังจากสามสิบเมษาแล้ว
พรกรฉุกเฉินจะเป็นยังไง
ทีนี้ค่ะนายกบอกว่ามาตรการผ่อนปลนต่าง
ที่จะออกมาก็ต้องมีการประชุมกันกับสบคก่อน
นายกบอกว่ามันจะต้องมีมาตรการเฉพาะออกมา
ใช่ค่ะอาจจะมีการผ่อนคลายบ้างแต่ยังไงก็ตามค่ะ
จะต้องฟังข้อมูลจากสาธารณสุขเป็นหลัก
เพื่อเอาไปแก้ปัญหาอื่นที่มันเชื่อมโยงต่อไป
นายกบอกว่ายืนยันนะรัฐบาลห่วงประชาชน
แม้ว่าตอนนี้หลายคนจะบอกว่ามันกระทบกับเศรษฐกิจขาดรายได้
กระทบกับการประกอบอาชีพ
รวมถึงการทำธุรกิจของภาคเอกชน
แต่นายกบอกว่าสิ่งที่สำคัญคือสุขภาพของประชาชน
ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ในอนาคต
ดังนั้นวันนี้ขอความร่วมมือในการช่วยเหลือกันก่อน
คือนายกบอกว่าเรื่องสุขภาพขอให้เป็นเรื่องหลัก
รองลงมาก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจจะผ่อนคลายมาตรการอะไร

คือเขาต้องดูเรื่องของมาตรการสาธารณสุขหนึ่ง
เรื่องของเศรษฐกิจสองแล้วก็เรื่องของความมั่นคง
ใช่เพราะเราก็ไม่อยากให้เป็นเหมือนกับหลายประเทศ

ยอดผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยนะคะ